เจอไหมเวลาเราย้ายออกจากห้องพักหอพักห้องเช่าเนี่ย
เขาก็จะมีการคิดค่าเสื่อมราคาเนอะค่าทำความสะอาดห้อง
คือถ้าคุณไปทำของเขาเสียหายอันนี้มันเหมือนกับเป็นลักษณะค่าปรับอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าห้องเช่าห้องนี้ขอคิดค่าปรับปรุงห้องหน่อยทาสีใหม่ ค่ะ
คนที่ย้ายออกงงเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันต้องจ่ายด้วยเหรอไอ้พันห้า

ทาสีห้องใหม่ก็ห้องก็ไม่ได้ดูเก่าไม่ได้ดูแบบว่าพังสุดโทรมนี่นะ

บอกว่าพวกเราคือผู้บริโภคนะตั้งคำถามเลย
ต้องจ่ายค่าเสื่อมสภาพห้องให้กับเจ้าของหอหลังจากย้ายออกด้วยหรือเปล่า
แล้วก็มีข้อความแชทคุยกันระหว่างคนที่เขาย้ายออกกับเจ้าของหอพักเนี่ยนะฮะ
พอจะย้ายออกเจ้าของห้องเช่าบอกว่าต้องหักเงินค่าทาสี หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยนะ
เปลี่ยนประตูห้องน้ำอีก หนึ่งพัน บาท ค่าทำความสะอาดอีก สามร้อย
นี่ครับแชทข้อความที่มีการคุยกันเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเธอก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแต่ในสัญญาไม่มีการหักค่าเหล่านี้นี่นะ

เงินประกันไม่รู้ว่าต้องจ่ายมัดจำไปเท่าไหร่ใช่ไหม

เธอก็เลยถามไปก็บอกว่าเอาจริงมันคือกฎของหอพักนะ
แล้วมันก็ต้องเป็นการหักค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อย
ก่อนที่คุณจะย้ายออกไปแล้วก็ต้องมีการดูแลตกแต่งห้องใหม่
ที่ผู้เช่าคนใหม่เขาจะมาเช่าต่อสิ
เธอก็เลยงงบอกเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราก็ทำงานเกี่ยวกับห้องพักมาก่อน
แล้วมันไม่เคยเจอแบบนี้เลย
นี่ครั้งแรกที่เธอเจอก็เลยงงนะครับ
ชาวเน็ตแสดงความเห็นกันเยอะมากครับ

ปีที่อยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ห้องพังหรือว่าเก่า

ทำไมต้องหักเยอะขนาดนี้เยอะไปหรือเปล่า
คือหลายคนก็บอกว่าโอเคไอ้หักเงินเนี่ยก็เคยเจอแหละ

ถ้าเกิดว่าห้องมันชำรุดคุณตอกตะปูทำให้ผนังมันซุด
อะไรแบบนี้อาจจะมีค่าปรับอะไรอย่างนี้บ้าง
แต่อันนี้ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ
แนะนำลองปรึกษาสคบไหมล่ะ
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
บางคนบอกว่าไปเอาสัญญามาไล่ดูซิ
ถ้าเกิดว่าอยากจะฟ้องหรืออยากจะสู้ทางกฎหมายเนี่ยนะฮะ

เราต้องรอดูอีกฝั่งหนึ่งชี้แจงด้วยก่อนไหม
มันอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่เราไม่รู้ก็ได้ ค่ะ
ใดก็ตามเดี๋ยวคงต้องรอฟังอีกฝ่ายชี้แจงด้วย
แล้วก็เดี๋ยวรอว่าบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ
โอ้โหยุคนี้คือหลักร้อยหลักพันมันก็หายากอะนะ
เงินทองก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันพันห้าเลยเหรอเนี่ย
แต่บางคนเนี่ยที่ฉันเห็นนะบางคอมเมนต์เขาก็บอกว่า
ถ้าเกิดมีลูกค้าอยู่นานสักขนาดนี้
แล้วมันไม่ได้ถึงขั้นชักโคกแตกประตูหลุดอะไรอย่างนี้
ก็อรุมอร่วยเนอะเออนะคะแล้วแต่นานาจิตตังแล้วค่ะคุณผู้ชม